อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ค่ะเพราะว่าเจ้าของคลิปเขาโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์
ในลักษณะของการเตือนนะคะสำหรับใครที่ชอบแต่งรถจักรยานยนต์
โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยบางทีเกิดปัญหาแล้วแก้ปัญหาไม่ถูก
เด็กสามคนค่ะอายุไม่เกินสิบห้าค่ะสตาร์ทรถจักรยานยนต์
มันเกิดมีปัญหาไฟลุกพลึบเลยเด็กเขาทำยังไงกันเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ถอดเสื้อถอดเสื้อเอาน้ำไปชุบชุบน้ำยายยายนั่นเออชุบผ้าชุบน้ำผ้าชุบน้ำผ้าชุบน้ำผ้าชุบน้ำเร็วเร็วเร็ว
ยังดีที่มีผู้ใหญ่มาช่วยนะคะ
แต่เด็กคือถอดเสื้อออกก่อนเลย
แล้วก็เอาเสื้อเนี่ยช่วยกันดับไฟ ผู้ใหญ่เลยมาช่วยเอาผ้าเปียกเอาน้ำมาสาด
ถึงจะสามารถดับไฟได้เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนค่ะ
ใกล้สี่แยกวัดโหนดหมู่ห้าตำบลโพทองอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ค่ะเขาซ้อนสามกันมานี่นะคะ
แล้วเหมือนกับว่าเครื่องยนต์มันดับลองสตาร์ทครั้งนึง
แล้วคาบูเรเตอร์ค่ะมันหลุด พอมันหลุดปุ๊บน้ำมันเชื้อเพลิงมันรั่ว
นี่ไฟลุกแบบนี้พี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ เด็กวิ่งหนีก่อนเลย โอ้โห
ทำอะไรไม่ถูกเลย ใช่เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง นี่แต่ก็ถูกแล้วน้องดีแล้ว
แล้วก็เอายังไงกันดีเอายังไงกันดี ถอดเสื้อนี่ถอดเสื้อ
เสื้อมาดับไฟค่ะ อุ้ยฟาดใหญ่เลย
แต่มันเอาไม่อยู่พี่อุ๋ยเหมือนไฟมันยิ่งแรงขึ้นนะคะ
แต่ความจริงน้องถอดเสื้อไปฟาดมันก็อันตรายนะ
ชาวบ้านเขาเลยมาช่วยยังดีที่มีผู้ใหญ่แถวนั้นมาช่วยนี่
เด็กเด็กบางทีทำอะไรไม่ถูกไงนี่นะคะ
โอ้โหดูไว้เป็นตัวอย่างนะน้องนะ
ใช่ ค่ะ นี่น่าจะอายุเนี่ยสิบสาม สิบสี่ สิบห้าไม่เกินเนี้ยค่ะ ฝั่งนู้นเขาวิ่งมา ช่วยแล้ว
บางทีตกใจอะเนาะแล้วก็ไม่รู้จะควบคุมสถานการณ์เฉพาะหน้ายังไง